เรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครจริง
คุณผู้ชมกรณีของน้องแมนยูที่ประสบเหตุ

กลายเป็นดราม่าเพราะเงินส่วนหนึ่งเนี่ย
ทางโรงเรียนให้พ่อแม่ไปล้านกว่าบาทแต่เบิกได้เพียงเดือนละหมื่นนะอีกสามล้านกว่าบาทอยู่ที่โรงเรียนเป็นทุนให้กับน้องไปเรียนแต่ญาติพาแม่ของ
แมนยูไปเบิกเงินในส่วนของสามล้านกว่าบาทนั้นต้องการจะเอาบางส่วนออกไปใช้จ่ายโรงเรียน
ปฏิเสธไม่ให้นะครับแต่ก่อนอื่นนั้นไปฟังเสียงของน้องแมนยู
ที่ขอบคุณทุกคนมาก่อนครับ ขอบคุณครับที่ช่วยมิว ดูคุณผู้ชม
แขนก็ขาดตาก็บอดยังยิ้มได้ขนาดนี้น้องบอกว่าขอบคุณ
ที่ช่วยแมนยูสู้นะครับนะเป็นคำพูดของแมนยูครับ
เด็กชายธิรศักดิ์วัญชัยตอนนี้อาการดีขึ้นอารมณ์ดี
พูดคุยได้ยิ้มแย้มแจ่มใสหลังจากที่ออกจากห้องไอซียู
และผ่าตัดต่อแขนจนเสร็จสิ้นไปนะจากเหตุการณ์ที่รถ
ชนนะฮะแล้วก็แขนขาดไปตั้งแต่วันที่สองตุลาคมที่ผ่าน
มาตอนนี้น้องทานข้าวได้นะเดินเองได้แล้วมีญาติญาติ
ไปพูดคุยแล้วก็พยุงตัวประคองแขนตลอดเวลานะครับ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีคนที่อยากจะช่วยน้อง
โอนเงินไปให้ณตอนนี้นะคุณผู้ชมสี่ล้านกว่า
บาทแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกล้านกว่าบาทเนี่ยมอบให้
กับพ่อกับแม่เอาไปใช้จ่ายในครอบครัวดูแลน้องแมนยู
ต่อไปแต่จะเบิกได้เดือนละหนึ่งหมื่นเท่านั้นนะฮะ
ซึ่งเงินจำนวนนี้จะใช้จ่ายได้ถึงเก้าปีเดือนละหมื่น
เนี่ยเบิกไปสิได้เก้าปีอีกส่วนหนึ่งสามล้านกว่าบาทนะฮะ
เป็นเงินทุนที่เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องแมนยู
แต่แต่แต่มันมีกระแสข่าวว่าทางญาติญาติเนี่ยพาแม่ของ
แมนยูไปขอเบิกเงินสามแสนจากก้อนสามล้านกว่าบาท
นั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าทีมข่าวไปถามผอโรงเรียนบ้าน
หนองผำนะคือนายทงชัยเง่าวิชัยบอกว่า นะฮะเขาไป
จริงเขาไปขอสามแสนบาทเพื่อพกติดตัวไว้แล้วใช้จ่าย
แต่พอปฏิเสธว่าจะไม่ให้เพราะจำนวนนี้มันคือทุนการ
ศึกษาที่ต้องติดตัวและรักษาน้องแมนยูต่อเนื่องไปนะฮะ
ท่านผอถามกลับว่าเอ้าแล้วเงินที่ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาล
อุดรสองแสนแล้วโรงพยาบาลเขาไม่รับอะแล้วบัญชีอื่น
ไปไหนหมดพอถามกลับไปแม่ของแมนยูไม่ตอบนะครับ
นะฮะแต่ญาติตอบแทนว่าเงินที่ให้ไปทางโรงพยาบาลเนี่ยแล้ว
โรงพยาบาลไม่เอาเนี่ยนะได้รับกลับคืนมาแล้วก็แบ่งให้
กับ แม่น้องแมนยูไปแล้วห้าหมื่นแล้วก็คนที่ดูแลน้อง
มันอยู่อีกหนึ่งแสนห้าหมื่นตอนนี้หมดไปแล้วคือหมดแล้ว
นะครับเงินก้อนนั้นสองแสนส่วนการเบิกจ่ายเงินในบัญชีที่
เป็นทุนการศึกษานั้นเนี่ยถ้าจะเบิกเงินต้องมีลายเซ็นคน
สี่คนคือหนึ่งผอโรงเรียนสองผู้ใหญ่บ้านสามพ่อของ
น้องแมนยูและสี่เป็นญาติอีกคนของน้องแมนยูรวมเป็น
สี่คนการเบิกจ่ายแต่ละครั้งต้องมีลายเซ็นครบสี่คนถ้า
ไม่ครบเบิกไม่ได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะผอเนี่ยจะ
ไปธนาคารไปปิดบัญชีรับบริจาคแล้วเนื่องจากว่าเงินนั้น
เพียงพอแล้วทั้งเป็นทุนแล้วก็ในการรักษาตัวให้กับ
เรื่องในครอบครัวแต่ดีที่ผอเป็นคนกลางที่ไปจัดงาน
อย่าให้กลายเป็นเรื่องที่เสียหายซะ

เสียดายความรู้สึกของคนที่เขาอยากช่วยเหลือนะครับ